สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยแล้วนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนออกไปเข้าวัดทำบุญนะครับ
บางจุดบางพื้นที่อากาศเริ่มปลอดโปร่ง
จุดยังมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงวันออกพรรษา
ก็คือปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะครับ
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็ออกไปรอชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของอากาศที่จะเริ่มเย็นลง
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำความเย็น
กระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือนั้นได้มีการเอาความเย็นเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้ว
ดังนั้นในช่วงเช้าจะได้สัมผัสอากาศเย็นกันอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้อาจจะไม่สบายได้นะครับ
โดยตัวการสำคัญที่ดันความเย็นลงมาก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากทางตอนบน
หลังจากนี้ก็จะมีการแผลลงมาเป็นระยะนะครับ
ในขณะเดียวกันกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง

แต่ว่าส่วนหางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่ทำให้เกิดฝนยังพาดผ่านบาง

แต่ก็จะอ่อนจากช่วงที่ตกก่อนหน้านี้มา

มีการเบี่ยงทิศทางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปความชื้นที่จะมาพร้อมกับ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะลดลงครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมในวันพรุ่งนี้
จะสังเกตว่าจุดสีส้มคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะ

จะกระจายอยู่ในทะเลซะส่วนใหญ่มีภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกบ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ต้องจับตาต่อไปครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีบทบาทสำคัญละทีเดียวที่จะมาช่วยดึงลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ให้ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยในช่วงสัปดาห์หน้า
นี่ทั้งหมดคือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ